ต่อกันที่หนุ่มเข้มหัสวีกันบ้างดีกว่านะคะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นลูกอีสานตัวจริงเสียงจริงเพราะเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องของพ่อปู่พญานาค
คือเขาเกิดมาที่อีสานคนอีสานเขาจะมีความเชื่อในเรื่องนี้นะคะ
ล่าสุดมีโอกาสได้ร่วมบุญงานบวงสวงใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานี
แล้วปรากฏว่าเกิดปฏิหารพระอาทิตย์ทรงกรดด้วย
หนุ่มเข้มจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กคุณตาคุณยายทาง ภาคเราก็ปลูกฝังในเรื่องของพญานาคอยู่แล้ว

ก็จริงก็แล้วแต่ความเชื่อยังไม่เคยบูชาส่วนใหญ่ก็จะได้มาได้มาโดยบังเอิญอะไรอย่างนี้ครับ
สายมูไหมคะเราไหว้พระขอพรอะไรไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็ทำบุญปกติครับก็ไปตามวัดต่างก็จะขอบุญให้สุขภาพคุณตาคุณยายคุณแม่แข็งแรงอะไรต่างนานา
ส่วนใหญ่เป็นการทำบุญมากกว่าครับ
แต่พอได้ไหว้พระหนุ่มเข้มก็บอกว่าพี่หนิงดีขึ้นเลยนะคะ

อยู่ในช่วงประจวบเหมาะกับทุกคนที่ใน
ทุกคนในละครโซเวดีที่ว่างอะไรอย่างนี้
เราก็เลยนัดกันไปทำบุญกันไปบวงสวงเล็กอะไรอย่างนี้ครับ
ก็สบายใจนะคะช่วงนี้ก็จะมึนๆนิดนึง ฮะ
ช่วงนี้เขาก็มี ครับ

ไปการไปทำบุญครั้งนี้ก็ถือว่า
เติมบุญให้ตัวเองด้วยเพิ่มพลังในทางบุญอะไรอย่างนี้ครับ

ส่วนประเด็นเรื่องของคุณเป้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ